สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะมาเริ่มต้น
ข่าวแรกกันที่เรื่องราวของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างบี้กุ๊บกิ๊บ

ทำให้งานนี้คุณพ่ออย่างหนุ่มบี้

เพราะว่าสาวกุ๊บกิ๊บนั้นอยากที่จะคลอดแบบธรรมชาติค่ะ

จะมีอาการท้องแข็งจนต้องไปพบแพทย์

ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าเธอมีโอกาสจะคลอดก่อนกำหนดค่ะ
จากเดิมนะคะกำหนดคลอดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไร้วี่แววจะได้เห็นหน้าเจ้าตัวน้อย
จนทำให้ว่าที่คุณพ่ออย่างบี้ทัศภาคเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีอาการตื่นเต้นจะได้เห็นหน้าลูกสาว
เปลี่ยนเป็นเหนื่อยกับการลุ้นวันคลอดแทนค่ะ
เพราะว่าภรรยาสาวมีความตั้งใจที่จะคลอดลูกสาวคนแรก
ด้วยวิธีธรรมชาติทุกขั้นตอนเลยค่ะ
เพิ่งไปพบหมอมาสองวันที่แล้วนะฮะ
หมอก็บอกว่าจริงเขาก็ยัง ทำอะไรได้ ทุกอย่างปกติ
แต่ว่าแค่ช่วงนี้เขาจะท้องแข็งบ่อย
หมอก็กำหนดมานะว่าสองวันที่แล้วก็กำหนดมา
น่าจะภายใน อาทิตย์นี้

ถ้าน้ำ

เมื่อไหร่เราก็จะไปโรงพยาบาลเมื่อนั้นนะฮะ

คลอดวันไหนเขาจะปวดท้องวันไหน

กิ๊บเนี่ยเขาจะคลอดธรรมชาติแบบธรรมชาติเลย

กิ๊บต้องตื่นมาไปร้านเสริมสวยฮะ
ต้องใดผมพร้อมตลอดเวลา